เอาละค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่นักแสดงสาวคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับสายป่านอภิญญาต้องบอกว่า

อย่างที่ทราบกันดีว่ามีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับพิษโซเชียล
ได้พาแฟนนุ่มนะคะไปเที่ยวทะเลไปเกาะมันนอกกัน
กลับมาคราวนี้เธอยอมรับว่าสบายใจมากขึ้น
แม้จะยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่บ้าง

หลังจากเข้ารับทราบข้อกล่าวหากับทางปอท.
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมสำนวนสงสาร
ซึ่งตัวเธอไม่ได้กังวลอะไรมากนักนะคะ
เนื่องจากว่าได้ชี้แจงความจริงไปทั้งหมดแล้วค่ะ

ตอนนี้ยังสำหรับตัวปันเองแล้วยังไม่มีอะไรอัปเดต

ถ้าสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปฟังอีกทีนึงค่ะ
กังวลไหมเหรอคะก็ ถ้าถามป่านอะ
ปั่นว่าปั่นไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าปั่นพูดความจริงทั้งหมดเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ศาลเป็นคนพิจารณาว่า
ความตั้งใจดูที่เจตนาของเราอีกทีนึงค่ะ
เหรอคะวุฒิก็เป็นห่วงแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่มีเรื่องจนถึงตอนนี้
เขาก็ไม่ได้พูดคุยคือพยายามจะเลี่ยงการคุยเรื่องนี้กับหมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็จะเห็นได้นะคะว่าวันที่ไปรับทราบข้อเก่าหาที่ปอทก็มี
หวานใจหนุ่มวุฒนันทวุฒิเนี่ยเดินทางไปด้วยตลอดจะไปไหนขึ้นเหนือ

ตัวติดกันตลอดเลยเหมือนเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดเวลา